เอามาโพสต์ทำให้เกิดการตรวจสอบว่าทำไมมีการลงโทษเด็กรุนแรงขนาดนี้
โดยมีการโพสต์แล้วก็ระบุแบบนี้ครับบอกว่าร้องเรียนตรวจสอบ
ครูโรงเรียนเอกชนตีเด็กจนก้นช้ำก้นลายแบบนี้เลย
ทำกันได้เหรอตีพอดีพอดีหรือตีเกินไปกันแน่
สาเหตุเกิดจากอะไรสื่อสังคมช่วยตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ทีนี้พอเราเห็นเพจนี้ฮะเราก็ต้องรีบตรวจสอบแล้วครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะก็ได้เบาะแสมาอยู่แล้วล่ะ
ว่าเกิดขึ้นที่ไหนก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
โรงเรียนแห่งนี้นะฮะก็พบกับผู้มนวยการโรงเรียน
แล้วก็หัวหน้าบริหารงานวิชาการโรงเรียนนะครับ
แล้วก็มีการเชิญครูที่ตีนักเรียนคนนี้มาสอบถามข้อเท็จจริงด้วยนะครับมาสอบถามข้อ
โดยครูประจำชั้นปห้า ที่ตีเด็กนักเรียนชี้แจงแบบนี้นะครับ
บอกว่าเรื่องนี้เกิดจากในห้องเรียนคือมีการกำหนดกฎเกณฑ์กันไว้แล้วล่ะ
ว่าห้ามเด็กนักเรียนวิ่งเล่นกันในห้องเรียน
ถ้าใครวิ่งเล่นครูจะลงโทษตีหนึ่งครั้งนะ

ใช่แต่กรณีของน้องคนนี้เป็นเด็กชายปห้านะคุณนะ
เป็นเด็กชายปห้า วิ่งเล่นคุณ วิ่งเล่นในห้องเรียน
ครูเองก็เลยเรียกมาลงโทษแล้วเด็กเนี่ยวิ่งหนีครู
ครูก็เลยเพิ่มบทลงโทษไปเรื่อยน้องก็ยังไม่มาอีกนะฮะ
จนกระทั่งถึงครั้งที่ยี่สิบหก คือเรียกแล้วอะ
เพิ่มบทลงโทษไปเรียกมาก็แล้วนะฮะก็เลยเจอเจอแล้วก็ตี
วิ่งในห้องคุณครูจะลงโทษนะหนึ่งครั้ง
แต่ในกรณีของน้องนิวก็คือน้องนิวอะ
เขาผมเรียกเขามาลงโทษแล้วเขาไม่มาเขาวิ่งหนี
แล้วเขาดื้อผมก็เลยนับเพิ่มเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วเขาก็ยังไม่มาอีกครับ
ตีแค่แบบนี้รัวๆแป๊ะแบบนี้

ทีนี้หัวหน้างานวิชาการของโรงเรียนนะครับบอกว่ากรณีนี้
ทางโรงเรียนได้เรียกครูประจำชั้นที่ก่อเหตุมาสอบถามแล้ว
ซึ่งทางโรงเรียนก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น
แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรีบแก้ไขครับ
เรื่องต้นก็ได้เตรียมลงโทษครูคนดังกล่าวตามระเบียบ
พร้อมกับจะเยียวยาครอบครัวของเด็กด้วยนะครับ
แล้วก็ได้กล่าวขอโทษผู้ปกครองนักเรียนที่ถูกตีไปแล้ว
ขอให้คำมั่นเลยว่าหลังจากนี้จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
ทีมข่าวของเราพยายามโทรศัพท์ติดต่อทางแม่ของเด็กนะ
แม่ของเด็กที่ถูกลงโทษถูกตีจนก้นลายแบบนี้นะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าทางผู้บริหารโรงเรียนโทรศัพท์มาไก่เกลี่ยแล้วจริง
ซึ่งเธอก็ไม่อยากให้เรื่องบานปลาย
เมื่อทางโรงเรียนยอมรับผิดและพร้อมที่จะมาขอโทษ
ให้การช่วยเหลือเยียวยาก็อยากให้เรื่องนี้จบไปด้วยดีนะครับ

บอกว่าคราวหน้าไม่ควรตีนักเรียนรุนแรงเช่นนี้โอ้โห
พอเพิ่มบทลงโทษเป็น ยี่สิบหก ที
ก็ไม่จำเป็นต้องตีถึงยี่สิบหกที
คือเหมือนกับขู่ไว้เฉยก็ได้อ้าวจะมาโดนตีไหม

แล้วพอเด็กมาตอนที่เรียกครั้งที่ยี่สิบหกเนี่ย
ก็อาจจะแบบไม่ต้องขนาดนั้น
นะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นลูกลูกใครใครก็รักใช่ไหม
ให้ลองนึกถึงว่าลองนึกถึงหน้านะ

คุณจะทำโทษหนักขนาดนี้ได้ลงคอไหมนะครับ
ทางฝั่งแม่ก็ไม่เอาความอะไรแล้วนะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ